ข่าวที่พ่อคนหนึ่งกระโดดตึกศาลอาญาเสียชีวิต
เพราะคิดว่าตัวเองครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ที่ลูกถูกฆ่าตาย แล้วก็คนฆ่ายังลอยนวลอยู่
เพราะว่ามี สารยกฟ้อง ยังเป็นข่าวใหญ่ต่อเนื่องกันอยู่นะครับ
เรื่องนี้ถ้าไม่มีการโดดตึกตาย
คำพิพากษาแบบนี้ไม่ใช่ไม่เคยมีมาก่อน
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขึ้นมาเพราะว่ามีการกระโดดตึกตาย
ถ้าดูหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้เขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่
ไทยรัฐพาดหัวว่าเมียประกาศจะฆ่าตัวตาม
ผัวโดดสารดับถ้าไม่เป็นธรรม
มติชนในมุมที่บอกว่า
แฉตำรวจ จะให้หาหลักฐานเอง
พ่อยอมลาออกจากงานเพื่อมาช่วยหาหลักฐานนี่แหละ
แล้วที่ผู้จัดการพาดหัววันนี้
เมียร่ำให้รับศพสามี
เพราะตำรวจไม่ช่วยหาหลักฐาน
ข่าวนี้กระทบกระเทือนจิตใจคนมาก

กระบวนการยุติธรรมขั้นต้นในบ้านเรา
ก็คือในชั้นของพนักงานสอบสวน

ว่าถ้ากระบวนการยุติธรรมขั้นต้น
มีปัญหาขั้นกลางขั้นปลาย
ก็มีสิทธิ์จะบูดเบี้ยวได้
เราจึงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปตำรวจ
รัฐบาลคอสชก็ให้มีการ
ปฏิรูปตำรวจกระบวนการยุติธรรม
ที่พูดกันมากนักหนาก็คือ
ปฏิรูปในชั้นพนักงานสอบสวน

ไม่ถูกแทรกแซงเป็นอิสระ
ทำยังไงไม่ให้มีการบูดเบี้ยว
ไม่ค้าสำนวนไม่รับสินบน
เพราะว่าเรื่องเหล่านี้มันอยู่ในใจ
ความรู้สึกคนมานานแล้วว่า
คนจนเป็นคดีความกับคนรวย

คนมีฐานะมีตำแหน่งได้เปรียบ
คนมีเส้นมีสายได้เปรียบ
ฉะนั้นเรื่องนี้ได้ผลสะท้อนยังไง
มีนายตำรวจคนหนึ่งที่
ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการปฏิรูปพนักงานสอบสวน
เคยมาออกรายการนี้หลายครั้ง

อภิปรายไว้ก็หลายแห่ง
ฉะนั้นจะขอคุยกับนายตำรวจท่านนี้
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมทุกท่านครับเชิญครับ
ปัญหาที่สารยกฟ้องคือ
ไม่มีประจักษ์พยาน

มันอยู่ที่ว่าการสอบสวน

และมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงหรือไม่

ถ้าไม่สุจริตก็เป็นอันจบกัน
หรือสุจริตแต่ไม่มีประสิทธิภาพ

ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นไปด้วยความสุจริต

เพราะว่าผู้เสียหายก็ดี

ตำรวจก็บอกให้หาหลักฐานนู่นนี่มา
มัน มันทำได้ด้วยเหรอครับมันสะท้อนไหมฮะ
โจทย์ไปเที่ยวหาหลักฐานมาเองมัน

ประเด็นว่าพูดแบบนี้จริงหรือไม่
ถ้าพูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นความผิด
เพราะคดีนี้มันเป็นความผิดต่อรัฐนะครับฆ่าคนตาย
อย่าไปมองว่าตัวผู้เสียหายเนี่ยเป็นโจทย์นะครับถึงแม้จะเข้าเป็นโจทย์ร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่
หรือเขาจะขนขวายอะไรกันแล้วแต่แต่จริงเป็นเรื่องของรัฐครับ
รัฐจะต้องพิสูจน์นะฮะเอาตัวผู้กระทำผิดมารับโทษครับ
ท่านท่านมองเห็นความมีอะไรแปลกไหมครับหนึ่ง กล้องวงจรปิดเอามาไม่ได้
คำถามก็คือว่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
ไม่รู้เหรอครับว่า ถ้าสรุปสำนวนไปอย่างนี้แล้วมันจะอ่อน
แล้วในที่สุดมันจะมีปัญหาเขา เขาควรจะรู้ไหมครับ
ครับผมว่ารู้นะครับปัญหามันอยู่ที่ว่า
พยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันมีเพียงเท่านี้ที่ใส่เข้าไปในสำนวนการสอบสวนเนี่ยจริงหรือ
หรือมันมีมากกว่านี้แต่ไม่ได้รวบรวมเข้าไปด้วยนะฮะ
อะไรอะขี้เกียจรวบรวมขี้เกียจไปหาหรือแม้กระทั่งความไม่สุจริตที่จะไปหา
นะฮะ นะครับ คือปัญหาว่าตำรวจเนี่ยนะเห็นพยานหลักฐานแต่เพียงฝ่ายเดียว ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่ามันมีหลักฐานมากกว่านู้นกว่านี้ก็เป็นเพียงการคาดเดานะฮะ
แต่ว่ามันก็ควรจะมีอย่างกล้องวงจรปิดเนี่ยปัจจุบันนี้ในชุมชนหนึ่งในถนนแห่งหนึ่งมันไม่ได้มีจุดเดียว
เยอะแยะไปหมดแล้วไม่จำเป็นต้องไปเห็นตอนแทงตอนยิงอะไรหรอกครับถูกไหมฮะ
ก็ได้นำใส่เข้าไปเป็นพยานแวดล้อมเพียงพอไหมนะครับโดยเฉพาะพยานปากสำคัญที่เป็นประจักษ์พยานเนี่ยฮะ
ก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นก็กลายเป็นคนที่ป่วยทางจิตไปต้องรักษามายืนยันคำให้การตามชั้นสอบสวนไม่ได้
อันนี้ก็ต้องสืบสาวนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ พยานแวดล้อมเนี่ยพยานแวดล้อมเนี่ยในฐานะเคยเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย
เรื่องแบบนี้เนี่ยควรจะไปหาพยานแวดล้อมมาใส่ในสำนวนยังไงมั่ง
เดี๋ยวนี้มันมีหลายเรื่องนะครับที่จะได้เพราะว่าคนเนี่ยยิงกันแทงกันมันก็จะต้องวิดไว้กระตู้
มีคนเห็นเอะอะอิตโลใช่ไหมฮะ คนก็เห็นนะฮะไม่จำเป็นต้องเห็นตอนแทงนะครับ เห็นวิ่งไปเห็นนู่นนี่นี่นั่นอะไร
อิทธิพลหน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะในพื้นที่ก็ไม่มีใครอยากเป็นพยาน
อันนี้ก็เป็นปัญหาแสดงให้เห็นว่า กระบวนการยุติธรรมประเทศเราเนี่ยนะฮะ
มันมีปัญหาประชาชนก็ไม่ค่อยเชื่อถือว่ามาเป็นพยานละหนึ่ง
จะปลอดภัยไหมเสียเวลาไหมแล้วตำรวจจะเอายังไง
ตำรวจเขาเขาเป็นพวกเราจริงไหมใช่ไหม ไอ้ไอ้ตอนหลังที่เข้ามา
มีกฎหมายเรื่องคุ้มครองพยานกันเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ยคุ้มครองได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับมันเป็นเรื่องไร้สาระครับคุณสุภาพพูดตรงนะฮะ
คนที่จะเป็นพยานมันไปสู่กระบวนการคุ้มครองพยานนี่มันเดือดร้อนมากมายนะครับ
มีคนมานั่งเฝ้านี่ขนาดเต็มที่แล้วนะฮะมานั่ง เฝ้ามา ติดตามถ้าเขาทำให้นะฮะ ฮ่าฮ่า อืม
แล้วถ้าคุ้มครองจริงแล้วมันยังไงล่ะฮะชีวิตเขาก็ลำบากนะฮะ
ไปให้เปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อบ้างอะไรบ้างมันไม่ได้หรอกครับ
ครับเรื่องแบบนี้เนี่ยสมมุติพนักงานสอบสวนคนหนึ่งทำสำนวน
แล้วก็หละหลวมไม่แน่นพออะไรอย่างเงี้ย คนที่จะรับผิดชอบเนี่ย
ระดับสูงกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยควรจะมีไหม?
มันมีผู้รับผิดชอบทั้งตัวพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบโดยตรง
แล้วก็หัวหน้าพนักงานสอบสวนคือหัวหน้าสถานีนะฮะ
มันต้องรวมไปถึงผู้บัญชาการตำรวจด้วยนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจพื้นที่นะฮะแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจ
คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยว่าคดีที่เสนอการสั่งฟ้องไปแล้ว
แล้วก็สารยกฟ้องเนี่ยนะครับแม้บอกว่าอ้าว
ผมก็ทำหลักฐานพอสมควรแล้วก็อายการก็ฟ้องแล้ว
นะฮะก็ตามแต่ถ้ามีพยาหลักฐานว่า
เลยเขาก็มีความผิดนะฮะ ในทางปฏิบัติเนี่ย
พนักงานสอบสวนทำเสร็จต้องให้ผู้กำกับดูไหม
ต้องให้ระดับผู้บังคับบัญชาดูไหมหรือ
ไม่จำเป็น ผู้กำกับเซ็นครับต้องเซ็นสำนวนออกไปส่งให้เอ

อายการไม่ได้ตรวจเหรอครับว่า
มันหนักแน่นพอที่จะส่งฟ้องไหม

ระหว่างระหว่างที่ตำรวจส่งไม้ต่อให้อายการเนี่ย

อายการเองเขาก็จะต้องการมีหลักฐานให้มากที่สุดนะฮะ

เขาก็สั่งไปให้ไปหากล้องมา
แล้ววันที่สั่งเนี่ยมันห่างจากวันเกิดเหตุเท่าไหร่

นะฮะถึงแม้มันจะเคยมีเคยอะไรก็หาไม่เจอ
ไม่ได้บันทึกไว้ไม่ได้ ถ่ายไว้ในระบบอะไรนะฮะ

ฉะนั้นที่บชนโทษฮะ

ให้มันเหนือจากพยานหลักฐานที่เคยมีอยู่

เพราะเนื้อคดีโดยตรงก็ต้องอยู่ในการพินาของสารอุทธรณ์
ตอนนี้ถ้าตำรวจจะมาทำอะไรก็เพียงมาตรวจสอบว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนจริงไหม
แล้วมันยังมีอะไรที่มันควรจะมีหรือมันมีคุณก็รู้อยู่แล้ว
เช่นว่าผู้เสียหายเขาก็พูดนู่นพูดนี่บอกนู่นบอกนี่
แต่คุณไม่ได้บันทึกเข้าไปไม่ได้รวมเข้าไป
อันนี้เป็นความบกพร่องที่จะต้องจัดการครับ ครับ
จัดการนี่หมายถึงว่าทั้งหมดด้วยนะครับ
ผู้ควบคุมด้วยไม่ใช่ตัวเฉพาะพนักงานสอบสวนนะครับ
หัวหน้าสถานีก็ดีผู้การก็ดีผู้รับผิดชอบ

ถ้าแม่เขาจะฟ้องเองแม่ต้องมีพยานหลักฐานใหม่
ที่อยู่เหนือจากสำนวนเดิมถูกไหมครับ
เขาเป็นโจทย์ฟ้องแล้วนี่ฮะเขาเข้าเป็นโจทย์ร่วมด้วยนะครับ
เท่าที่ทราบนะฮะแล้วสารก็ยกฟ้องมันก็จบไป
คดีที่สารยกฟ้องเนี่ยมันเกิดความเสียหายมากนะครับ
และส่วนใหญ่เราก็จะมองที่ศาลแต่จริงมันอยู่ที่สำนวนการสอบสวนครับคุณสุภาพ
ทุกอย่างมันถูกล็อกไว้ด้วยสำนวนการสอบสวนหมด
สำนวนการสอบสวนเนี่ยในข้อเท็จจริงจึงมีความสำคัญมากนะฮะ
แล้วเขาทำไปแบบนี้เขาเอาแค่พอฟ้องนะครับ
ก็ฟ้องไปไอ้การว่าพอฟ้องนี่เสียหายมากนะครับ ครับ
ครับ แล้ว โดยเฉพาะเนี่ยพยานปากสำคัญเนี่ยอ้าวกลายเป็นคนมีปัญหาทางจิต
ข้อที่จริงจะเป็นยังไงหรือไม่ก็ผู้คนก็สงสัยใช่ไหมครับ
แล้วจริงเนี่ยมันต้องมีพยากฐานอื่นเข้าไปประกอบด้วย
เพื่อความแน่นหนาต้องรวมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อย่างกล้องวงจรปิดมันควรจะมีนะฮะนะฮะวัตถุพยานมีดเมิดของกลางอะไรเรื่องนี้ก็ไม่มี
เสื้อผ้าเปื้อนเลือดก็ดีอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
คืออย่า ไปคิดว่าเวลาเกิดเหตุความผิดแล้วจะต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป นะฮะครับครับ
พยานลักษณะแวดล้อมก็นำสู่การลงโทษได้ครับ
แต่ว่าต้องมีหลายและต้องมีความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ความผิดอย่างจริงจังครับ ครับ
เรื่องแบบนี้ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งปฏิรูปตำรวจกันเสร็จ
ออกพรบตำรวจฉบับใหม่ออกมา แล้วก็ไปปฏิรูปเรื่องพนักงานสอบสวน ครับ

เกิดได้ครับยังแก้ปัญหาไม่ได้ครับ
พรบแก้ไขปวิทยานะฮะเพราะว่าเขาให้อายการเข้าไปดูก็ไม่ได้ดูที่เกิดเหตุนะครับ
เท่าที่ผมดูร่างนะฮะให้ดูต่อเมื่อแจ้งข้อหาแล้ว
อายการยังไม่ได้มีโอกาสดูที่เกิดเหตุนะครับกฎหมายใหม่เนี่ย
ครับ ฉะนั้นที่ ท่านเรียก ร้องว่า การดู ที่เกิดเหตุที่สำคัญมากครับคุณสุภาพโทษฮะ
ดูที่เกิดเหตุที่สำคัญมากนะครับ
อัยการทั่วโลกเนี่ยเขาได้ดูที่เกิดเหตุในคดีสำคัญทั้งนั้นนะครับ
เพราะว่าเมื่อไปที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยนอกจากจะเห็นวัตถุพยานเห็นร่องรอยเห็นอะไรต่างนะฮะ
พยานวิทยาศาสตร์แล้วของกงของกลางที่ชัดเจนแล้ว
ก็ยังมีโอกาสที่จะถามคนที่มามุงใครเห็นอะไรต่ออะไรก็บันทึกเอาไว้ได้
คนนี้เห็นคนนู้นเห็น นะครับ ครับครับ

เมื่ออายการกลับไปแล้วตำรวจส่งสำนวนอัยการก็แทงมาได้ว่ามีปากนี้เห็นให้ไปสอบปากนี้
แปลว่า ท่านรอง อ่า เชิญ ท่านรองยังยืนยันว่าการให้อัยการเข้าไปดูตั้งแต่ต้นทางกลางทางเนี่ย แต่ทุกวันนี้เนี่ย ไม่ เห็นครับ เชิญฮะ
ยังมีประโยชน์ยังมีประโยชน์อยู่
ไม่ได้มีประโยชน์ครับเป็นเรื่องจำเป็นเลยครับ
จับแพะจับแกะนะฮะศาลยกฟ้องผู้เสียหายกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
ผูกคอตายไปนั่งก้มกุ้มใจ

ครับเอาละครับวันนี้ก็ได้ข้อคิดได้ความคิดความเห็น
ฉะนั้นจากนี้ไปจับดูจับตาดูเรื่องนี้
เรื่องที่บชนจะไปขอดูสำนวน
อย่าไปคาดหวังมากว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ฉะนั้นรอดู ชั้นศาลอุทธรณ์
แต่ว่าจะต้องมีหลักฐานใหม่เข้าไปสู้ใช่ไหมครับท่านท่านฮะ
อะไม่เป็นไรก็ก็นี่คือเรื่องราวที่
เกิดขึ้นและจะเป็นเรื่องใหญ่ไปอีกนาน
โดยเฉพาะ ให้พยานหลักให้ไปหาพยานหลักฐานมาเอง
อันนี้ครับไม่ใช่เฉพาะคดีนี้หรอก
ตรอกในซอยเนี่ย มีคนถูกไปขโมยไปย่องเบาไปงัดบ้าน
เจ้าของบ้านเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า
ขี้ยาในซอยปากท้ายซอยนั่นแหละเป็นคนไปเอา
พอไปแจ้งความเรื่องก็เงียบ
พอไปหาตำรวจใหม่ตำรวจบอกว่า

นี่เรื่องแบบนี้ยังมีอยู่เสมอครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ
สรุปว่าหน้าที่การหาหลักฐานแล้วก็พยานเป็นหน้าที่ของผู้เสียหายใช่ไหมคะ
ไม่รู้พ่อเขายอมลาออกจากงานนะ
คนที่โดดตึกเขาทำงานอยู่นะ
ปีลาออกจากงานเพื่อไปช่วยดูช่วยสืบหลักฐาน

เพราะตำรวจบอกให้ต้องไปช่วยหาพญาหลักฐาน
อย่างนี้มันต้องเอาออกนะคนที่พูดแบบนี้
คอยดูว่าผลมันจะเป็นยังไง
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่นะทั้ง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ
หรือกระบวนการยุติธรรม
ที่ถูกตั้งคำถามถึงในประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก็ถึงขั้นพ่อเขายอมสละชีวิตตัวเอง
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมนะฮะคุณผู้ชม